เพราะฉะนั้นข่าวต่อไปของดิฉันก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันคุณ
เป็นรถใหญ่กับรถใหญ่รถสิบแปดล้อกับรถสิบแปดล้อ
มาเจอกันตรงแยกร้อยศพพอดีคุณผู้ชมแล้วคนขับกระเด็นออกมาด้วย

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมที่วงแดงนั่นน่ะคนขับกระเด็นออกมานอกรถน่ะนะคะ
มาชนกันตรงกลางแยกแบบนี้เลยสี่แยกตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าสี่แยกร้อยศพ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกแต่ถ้าเกิดว่าเต็มๆเนี่ยเขาจะรู้กันว่านี่คือแยก
มิยาซาว่าอยู่ที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คันที่บรรทุกทรายมาแล้วก็ทรายเทกระจาดเกลื่อนถนนแบบนี้
คนขับกระเด็นออกมานอกตัวรถเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
เจอคนเจ็บเนี่ยทั้งหมดสามคนก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วก็รถที่เป็นรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกทรายมาเนี่ยคุณผู้
ดูสิสภาพแบบนี้เลยล้อเนี่ยชี้ฟ้ากระจกด้านหน้า
นี่แตกหมดเลยนะส่วนคู่กรณีเนี่ยเป็นรถเปล่าตัว
รถตัวรถพ่วงเนี่ยก็พลิกเสียหายนะคะนักข่าวของเราไป
ที่โรงพยาบาลบางบานเพราะว่าก็ต้องไปตามความคืบหน้าอาการคนเจ็บด้วยค่ะ
คนเจ็บเนี่ยนะคะคือนายเอกชัยปลื้มใจอายุสามสิบสี่ปีเขานั่งอยู่ข้างคนขับรถบรรทุกทราย
อาการของนายเอกชัยเนี่ยสาหัสเลยพอมาส่งที่โรงพยาบาลบางบานเสร็จแล้วเนี่ย
ส่วนคนขับรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บน้อยกว่าคนนั่งข้างนะก็มีบาดแผลเป็นแผลถลอกตามร่างกาย
ตัวคนขับเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางบาน
แล้วคนที่เป็นคนขับรถพ่วงคู่กรณีคือนายอดีศักดิ์คำเถินอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาเล่าให้ฟังนี่เสื้อสีเหลืองคนนี้
ว่าตัวผมขับรถพ่วงที่เป็นรถเปล่ามา
ใช้เส้นทางบางบานผักไห่ตรงนี้มันเป็นทางเอก
รถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกทรายคู่กรณีเนี่ยขับมาเร็วมากเลย

เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวจนรถผมนี่สะบัดเลยนะคะ
เห็นรถฝั่งนู้นผมก็เห็นแต่ผมเห็นฝั่งนี้เขาจอดแล้ว
โอ้โหแล้วก็เลยถามไงว่าแล้วอาการของคุณอดีศักดิ์เป็นยังไงบ้าง
บอกว่าผมเนี่ยตัวไปกระแทกคอนโซลรถแน่นหน้าอกเลย
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนัก
ส่วนภรรยาของคนขับรถบรรทุกทรายเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวรินอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็เล่าให้ฟังว่าสามีขับรถวิ่งส่งทรายในพื้นที่

ปกติเนี่ยนะตัวเธอเองเนี่ยภรรยาก็จะนั่งรถไปกับสามีตลอด
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนายเอกชัยคนที่เขานั่งไปด้วยเนี่ย

ก็เลยเท่าแก่ก็เลยบอกว่างั้นก็นั่งไปกับสามีของเธอละกัน
ดูเส้นทางปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณผู้ชมดูสภาพถนน
สภาพแยกจุดที่เกิดเหตุสิ
ถามว่าเอ๊ะพอมันเป็นแบบนี้
ไฟจราจรหรือป้ายอะไรในการบอก
บอกว่าจะถึงแยกแล้วตรงนี้มันมีไหม
หน่วยงานเขามีการมาแก้ไขมาทำอะไรยังไงบ้าง
ล่าสุดนะคะทางแขวงทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยา
ก็ร่วมกับแขวงทางหลวงอายุทยาขนส่งอายุทยา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ก็หาแนวทางแหละว่าจะป้องกันจะแก้ไข
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อไปได้ยังไงบ้าง
โดยรองผู้อำนวยการแขวงการทางอายุทยาเนี่ยนะคะ
อย่างรองพอจำเนียนบุญเพ็งบอกว่าเบื้องต้น
จะติดตั้งอยู่กลางถนนเลยแล้วก็จะทำเส้นเหลืองทึบทั้งสองด้าน
จะมีการตั้งเป็นเหมือนกับกลัวยางล้มลุก
ทาสีขาวแดงติดสัญญาณเตือนมีไฟกระพริบนะ
แล้วก็ติดป้ายสัญญาณเตือนก่อนจะถึงสี่แยกตรงนี้ด้วย
แล้วในอนาคตจุดตรงนี้ ที่เขาเรียกว่าเป็นแยก แยกร้อยศพอะ
คือเขาบอกว่าจะมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร
เพราะว่าณตอนนี้มันไม่มีไฟจราจรไง
แล้วแต่ละฝั่งที่มารถทุกคันก็ต้องวัดใจกัน
ว่ามันคือทางของฉันไปฉันจะพ้นไหมฉันจะรอดไหม

ใช่ค่ะทีนี้ก็อยากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ควรประมาท
เอาเป็นว่าก่อนถึงแยกไม่ว่าแยกนั้นจะมีไฟจราจรหรือไม่มีก็ตาม
อยากให้ชะลอก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำแบบนี้
แต่ทางที่ดีอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งติดอย่างน้อยสัญญาณไฟจราจรหน่อย
จะได้รู้ว่ามันถึงทางใครที่จะต้องไปกันแน่

แล้วก็อยากให้ปิดตำนานแยกร้อยศพสักที